คุณผู้ชมคะในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้เชื่อว่าส่วนใหญ่ก็จะบ่นว่าเศรษฐกิจมันซบเซา
ธุรกิจหลายอย่างได้รับผลกระทบจนน่าเห็นใจมาก
แต่ก็มีธุรกิจบางอย่างที่ทำรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมจริง
ว่าจะเป็นพวกออนไลน์หรืออะไรแบบนี้นะ
รวมถึงนี่ค่ะต้นไม้ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ที่มันเป็นใบด่างราคามันสูงมาก
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าต้นไม้นี้กล้วยด่างอินโดนีเซีย สิบล้านบาท สิบล้านบาท ครับ สิบล้านเหรอ
มีคนซื้อจริงจริงวางเงินสดแล้วด้วยอะครับ
นี่ค่ะโอ้โหสิบล้านอะ เห็นเงินสดนี่
เนี่ยเขาวางเงินกันแบบนี้เลยอะ
นายสุธานสิทธิธัญญากรเจ้าของจากกรุงเทพนะคะ
เทียนวรโชคเจ้าของคนใหม่ชาวจังหวัดระยอง

ตอนนี้หันมาจับไม้ด่างขาย
เพราะว่าค้าพลอยมันซบเศร้า
เลยมาขายต้นไม้กันดีกว่า

ล่าสุดเลยซื้อกล้วยด่างอินโดนีเซียสิบล้าน

เขาก็ศึกษาก่อนนะ เริ่มทดลองจากซื้อหน่อเล็กๆมาปลูกก่อน ครับ
หน่อละแปดบาทก็ดูแลรดน้ำจนเติบโต
ขายได้แสนแปดอะ แล้วแนวโน้มมันดีขึ้นนะคะ
มาเจอกล้วยด่างอินโดต้นนี้เป็นพันธุ์แดงอินโด
ใบด่างเนี่ยก็คือมันมีสามลายในต้นเดียวกัน
คือปกติอาจจะมีลายเดียวนี่ ต้นเดียว สามลาย เลย อ่า นี่สามลายใน ต้น เดียว นี่ไงมันเลยแพง ความ
สูงประมาณร้อยห้าสิบเซนแตกหน่อเพิ่มอีกสามหน่อมีใบเจ็ดใบ แตกหน่อแล้วคือเอาหน่อไปขายต่อก็ได้ไง อ๋อแตกหน่อมาแล้วด้วย อ่า ตัวเนี้ยกล้าซื้อเพราะว่าหนึ่ง สิบล้านเนี่ย เขามีหน่อ

แต่กล้วยธรรมชาติเขาเกินสามหน่ออยู่แล้ว
เมื่อเช้าเฉาะไปหนึ่งหน่อขายไปสองล้าน
คือเขาจองก่อนก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์
เราเลยให้เขาไปแต่สามหน่อเนี่ยเรายังไม่เปิดจอง
แต่จะเก็บไปเป็นต้นแม่

คือซื้อปุ๊บมีคนจองปั๊บ
มีคนแบ่งขอซื้อหน่อไปแล้วอะสองล้านอะ หน่อหนึ่งขายไปแล้ว
นี่ไงเขาเลยบอกว่าคือมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
ซื้อมาสิบล้านคุณก็แตกหน่อขายไปสิหน่อละสองล้านสองล้านอย่างเงี้ย
คือบางคนเห็นข่าวตอนแรกบอกโอ๊ยปั่นราคากันหรือเปล่า

เพื่อจะทำให้แบบวงการกล้วยด่างเนี่ยราคามันพุ่งกระฉูด
เขาบอกก็นี่ไงเงินสดนะสี่ล้านห้าแสนบาทนะคือวางมัดจำกันก่อนนะ
แล้วก็พอเอาต้นกล้วยด่างมาส่งก็จ่ายเงินสดอีกนะ
อีกห้าล้านห้าแสนบาทนะเงินสดล้วนนะจ๊ะ
ซึ่งเจ้าของใหม่เขาบอกว่าผมไม่ได้ปั่นราคา
แต่เนี่ยผมลงทุนเห็นไหมซื้อสิบล้านมีหน่อมาสามหน่อหน่อหนึ่ง
ขายไปแล้วสองล้าน ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดมันแตกหน่ออีกล่ะคะ ก็ขายไปได้อีกเรื่อยๆถูกต้องไหมคะนี่แค่นี้ก็โอ้โห คือกล้วยต้นหนึ่งเนี่ย
เป็นสิบกว่าหน่อฮะ แตกได้เรื่อยอะ จริง สิบหน่อหน่อละสองล้านก็ยี่สิบล้านก็ได้กำไรเท่าตัว
คุณเขียนมาสอนสักต้นไหมล่ะเอาสักหน่อไหม

เขาก็บอกว่าอุ้ยไม่มีใครใจถึงขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
อืม ก่อนหน้านี้ก็จะมีคนซื้อบ้างแหละต้นเล็ก
คือต้นเล็กราคามันก็จะแบบลดหลั่นกันไปไง
ต้นเล็กถามว่าราคามันถูกลงมาเท่าไหร่
ก็สองล้านอะสามล้านอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอากล้วยน้ำว้าที่บ้านพี่ก่อนก็ได้ หลายหน่อ
ไม่เนี่ยไปดูต้นไม้ที่บ้านเต็มเลยมีอันไหนใบด่างบ้างไหม

อย่าไปเอาน้ำยาหยดไม่ได้นะไปหลอกเขาว่าด่างไม่ได้นะ
มีบางคนไปหยดน้ำยาหลอกชาวบ้านเขานะฮะ